คุณผู้ชมยังอยู่กันที่แวดวงลูกทุ่งนะ
แต่ว่าข่าวนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูคำมั่นสัญญาแบบเจ็บ
ระหว่างเพื่อนซีเบิ้ลปฐุมราชกับกล้องห้วยไร่กันหน่อย
เขาบอกแบบนี้นะคะว่าทำผิดแค่ไหนให้อภัยกันได้เสมอจริงหรือเปล่า
ติดตามกันค่ะกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
โมโหคือบ้าแต่นี่ไม่โกรธไม่โง่ไม่โมโหแต่หา
ก็สองเพื่อนซีเบิ้ลปฐุมราชกับเฮียก้องห้วยไร่นี่ไง
โอ๊ยเปิดอกคุยกันลูกผู้ชาย
เป็นหมู่กันก็ต้องบอกเขียดใส่กันเด้อ
ทำผิดก็แค่ขอโทษกันไปซ้ำนี่ล่ะ

กับมันก็คือขอโทษคือจบ
นี่ นี่มันก็เป็นเรื่อง ถูกต้อง ไม่มีอะไรค้างคา
ตาเบิ้ลก็ให้อภัยเก่งเก่ง

กลัวคุณพี่จะเมาฝ่ามือของตะกล้องซะก่อนนะ
ลงทุนเจ็บตัวปะนี่ก็ซอยหัวน้ำเพลินนะจ๊ะ